แต่ทีนี้เนี่ยมันมีประเด็นประเด็นหนึ่งนะคะ
เมื่อวานนี้ทางสาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานีมีการประกาศ
บอกว่าอุบลราชธานีคือเขารักษาเรื่องของตัวเลขไว้ค่อนข้างคงที่
จู่มีผู้ติดเชื้อรายใหม่เป็นรายที่สี่ของจังหวัด
แต่ประเด็นนี้ทำแตกตื่นทั้งจังหวัดเลย
เพราะผู้ชายคนนี้ที่เป็นผู้ป่วยรายที่สี่ของจังหวัดอุบลราชธานี ฮะ
ไปบวชหน้าไฟ ในงานศพของคุณยายแล้วงานศพแขกเรือมาร่วมงานเยอะเลยนะคะ
แล้วใครบ้างที่ไปนะฮะเอามาดูเรื่องนี้กันหน่อยค่ะ
เมื่อวานนี้ค่ะสาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานีนะคะก็มีการแถลงข่าว
บอกว่า จังหวัดอุบลราชธานีแล้วคุณดูนะดูไทม์ไลน์ว่าเข้าไปไหนอย่างไรบ้างนะคะ
อุบลราชธานีพบผู้ป่วยติดเชื้อรายที่สี่ของจังหวัด
ในการระบาดระลอกใหม่นี้นะคะเป็นผู้ชายอายุสามสิบปี
ทำงานเป็นพนักงานร้านบุฟเฟ่ในห้างดังของกรุงเทพมหานคร
เดินทางกลับบ้านที่ตำบลหนองบัวหี่อำเภอพิบูรมังสาหาร
เพื่อไปร่วมงานศพของคุณยาย
ในวันที่ สิบเก้า มกราคมนะคะผู้ชายคนนี้ออกจากกรุงเทพโดยรถทัวร์ รถทัวร์มีผู้โดยสารร่วมด้วยใช่ไหมนะ
ไปถึงอำเภอพิบูรมังสาหารตอนตีสี่ของวันที่ยี่สิบมกราคม
แล้วมีคุณพ่อขับรถมารับเข้าบ้าน
ไปบวชหน้าไฟและร่วมพิธีชาปนกิจศพยาย
ที่วัดบ้านบัวแดงนะคะยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง มกราคมพักอยู่ที่บ้านพัก
ส่วนวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม ออกไปซื้อไก่ทอดร้านดังที่ห้างโลตัส
ของจังหวัดอุบลราชธานีท่านที่ไปโลตัสของวันที่ ยี่สิบสอง
นะคะท่านก็สำรวจตรวจสอบตัวเองนะคะ
แล้วถ้าเกิดว่าเป็นไปได้ก็ไปตรวจโรคโควิดนะคะ
พอวันที่ยี่สิบสี่มกราคมที่ทำงานโทรมาแจ้ง
บอกว่าให้พนักงานคนดังกล่าวเนี่ยก็คือผู้ชายคนนี้
ไปตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า เพราะพบผู้ติดเชื้อในร้าน
ก็ทำให้ผู้ชายคนนี้ไปตรวจที่โรงพยาบาลอุบลรักษ์ธนบุรี
ในวันที่ยี่สิบห้ามกราคมแล้วก็ไปพบว่า ติดเชื้อโดยไม่แสดงอาการ
เอาอีกแล้วติดเชื้อโดยไม่แสดงอาการ
ส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้เป็นแบบนี้ด้วยนะ
ใช่ค่ะเปอร์เซ็นต์เยอะเลยนะคะติดเชื้อไม่แสดงอาการ
สุดท้ายผู้ชายคนนี้ค่ะก็เลยไปพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลนะคะ
ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีคุณสฤษดิ์วิทูลนะคะบอกว่า
ผู้ติดเชื้อรายนี้เดินทางมาจากพื้นที่เสี่ยง
แต่ไม่รายงานตัวกับเจ้าหน้าที่แล้วก็กักตัว สิบสี่ วัน

เก้า เออก็จริงใช่ไหมคะคุณมาจากพื้นที่สีแดงก็คือกรุงเทพมหานครเนี่ย
ทำไมคุณเข้าไปจังหวัดอื่นคุณไม่กักตัวเป็นเวลาสิบสี่วัน
ผู้ว่าบอกต่อบอกว่าก็เข้าใจว่ารีบมางานศพญาติผู้ใหญ่
มีการตั้งวงดื่มสังสรรค์ทำให้เจ้าหน้าที่สาธารณสุขเนี่ย
ลงพื้นที่ไปที่บ้านบัวแดงตรวจโรคให้กับผู้ใกล้ชิดแล้วนะคะ
อาจจะเป็นผู้เสี่ยงสัมผัสตู่สูงกลางต่ำนะคะ
พร้อมกับทำความสะอาดหมู่บ้านแล้วก็ร้านไก่ทอดในห้างโลตัสด้วย
รวมทั้งขอให้คนที่อยู่ในไทม์ไลน์ที่ดิฉันอ่านไปเมื่อสักครู่เนี่ยนะครับ
กักตัวเป็นเวลาสิบสี่วันและตรวจหาเชื้อที่โรงพยาบาลค่ะ
ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีบอกต่อนะคะบอกว่า
จะมีการเอาผิดกับผู้ที่เดินทางมาจากพื้นที่เสี่ยงสูง
แล้วไม่แจ้งกับหน่วยงานท้องถิ่นให้รับทราบ
อย่างกรณีผู้ติดเชื้อรายนี้ด้วยนะคะ
ถ้าแม้ว่าท่านจะถูกวัดอุณหภูมิแล้ว
แล้วท่านไม่ได้เป็นไข้เกิน สามสิบเจ็ดจุดสี่ องศาเซลเซียส
ก็จำเป็นต้องแจ้งเจ้าหน้าที่และควรโหลดแอปพลิเคชัน
ฮักอุบลหรือหมอชนะระหว่างเข้ามาในจังหวัดด้วยนะคะ
ก็ต้องช่วยกันหลากหลายทางอะนะ